มาดูความคืบหน้ากันต่อนะคะกรณีไปพบศพนางปราณีวัยห้าสิบสี่ปี
ถูกฆ่าฝังดินอยู่ที่บ้านของสามีที่จังหวัดตากนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้สามีก็หายตัวไปตำรวจไปรวบตัวได้ไปอยู่ที่ยะลา
ตอนแรกสามีปฏิเสธใหญ่เลยบอกไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าภรรยา
ก่อนหน้านั้นไปเมากันมาขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้าน
ภรรยาซ้อนท้ายแล้วอยู่ดีก็ร่วงตกลงไปที่พื้น
แล้วภรรยาเจ็บพากลับบ้านเช็ดเนื้อเช็ดตัวนอนหลับตื่นขึ้นมา
ภรรยาตายไม่รู้เรื่องก็เลยเอาศพไปฝังอ้างแบบนี้
สุดท้ายแล้วนะก็ต้องสารภาพอยู่ดีตำรวจเขาเค้นสอบหนักเลย
สุดท้ายสารภาพว่าก็ทะเลาะกันทะเลาะกันหนัก
เอาไม้ตีภรรยาจนตาย แล้วก็เอาศพไปฝังดินค่ะ
กรณีนางปรานีอินทิมาถูกฆ่าฝังดินอยู่ในสวนลำไยนะคะ
แล้วก็เป็นฝีมือของสามีค่ะนายอนุชาคำพา
หลังก่อเหตุก็หนีไปโน่นที่ยะลาแต่ว่าถูกจับได้นะคะ คือ
คือตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าพ่อแม่ของนางปรานีเขาก็สงสัย
ว่าตัวสามีของนางปรานีนี่แหละก่อเหตุ
แล้วก็สงสัยเพิ่มว่าพ่อแม่ของสามีเนี่ย
ครอบครัวของสามีรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่านะคะ
ทีนี้ค่ะทางเจ้าของบ้านที่ทั้งคู่ไปดื่มเหล้ากันก่อนเกิดเหตุ
ให้ข้อมูลมาแล้วเราก็เล่าคุณผู้ชมฟังไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
ให้ฟังอีกทีคุณยายมะยมเขาบอกว่าทั้งคู่ดื่มเหล้ากัน
ทะเลาะกันตลอดนายอนุชาสามีบอกเลยว่าจะฆ่าเมียตัวเองให้ตาย
แล้วอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะลองฟังกันอีกสักรอบนึงค่ะ

มาตำรวจสภ.วังเจ้าจังหวัดตากคุมตัวนายอนุชาผู้ต้องหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นศพไปสอบปากคำที่สภ.วังเจ้านะคะ
ตำรวจคุมตัวนั่งรถตู้มาเลยจากยะลา
มาถึงตำรวจก็นำตัวนายอนุชาเข้าห้องสอบสวน
ญาติของนางปรานีสิบกว่าคนไปรอดู
ไปรอดูหน้านายอนุชาก็ตะโกนด่า

เจ้าหน้าที่ก็ต้องดูแลความปลอดภัย
จากการสอบปากคำในอนุชานั้นนะคะ
พลตำรวจรีปริญญาวิสิทธากุล

ก็มาสอบเองใช้เวลาสอบปากคำยี่สิบนาที
ตำรวจควบคุมตัวในอนุชาไปชี้จุด
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านเกิดเหตุสามจุดนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ญาตินางปรานีก็ตามไปดู
ตำรวจก็ต้องคอยคุ้มกันไม่ให้เข้าใกล้ตัวนายอนุชา
ขณะที่ทำแผนเพราะกลัวว่านายอนุชาจะถูกทำร้าย

ที่นายอนุชาใช้ไม้ตีภรรยาคือตีตอนอยู่ในห้องนอนนะคะ
รวมถึงจุดที่สองและจุดที่สาม
ซึ่งเป็นจุดที่เอาศพไปฝังฝังจุดแรกก่อนขุดขึ้นมา

เมื่อเรานำข้อมูลการทำแผนมาประมวลกับ

ถ้ามาสรุปลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของคดีนี้

เริ่มจากวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมา
นายอนุชากับนางปรานีผู้ตาย
ไปดื่มเหล้ากันที่บ้านของนางมะยมเพื่อนบ้าน

ทั้งคู่ก็พากันขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ซึ่งระหว่างทางนี่แหละมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะครับ
แล้วเมื่อถึงบ้านทั้งคู่ก็ยังทะเลาะกันอยู่ถึงขั้นตบตีกัน
ด้วยความโมโหนายอนุชาใช้ไม้ตีไปที่นางปรานีจนเสียชีวิต

พอรุ่งเช้าตีสี่นะเข้าสู่วันที่สิบสามกันยายนแล้ว
นายอนุชาได้นำศพนางปรานีไปฝังดินฝังที่จุดแรกซึ่งอยู่ใกล้บ้านพัก
ต่อมาวันที่สิบเจ็ดกันยายน ทิ้งมา สามสี่ วัน
นายอนุชามาเห็นว่าหลุมดินที่ฝังศพนางปรานีภรรยาไว้ ถูกหมามาคุ้ย
แล้วมันมีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับ
ก็เลยย้ายศพไปฝังจุดที่สองซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านฝั่งถนนใกล้กับกอไผ่
เอาให้ห่างจากบ้านเลยห่างจากจุดเดิมสามร้อยเมตร
แล้วก็ยังทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไปทำงานตามปกติอยู่สามวันนะรับค่าแรงมาด้วยเก้าร้อยบาท

วันที่ยี่สิบกันยายน นายอนุชา บอกให้ญาติไปส่งที่สถานีขนส่งหน่อย
อ้างว่าจะไปทำงานที่จังหวัดยาลา
แล้วก็อ้างกับคนอื่นบอกว่านางปรานีผู้ตายเนี่ยมีใครขับรถมารับไปก็ไม่รู้
คือระหว่างนี้เนี่ยทางครอบครัวของนางปรานีผู้ตายเนี่ย
ที่เขาอยู่ที่กำแพงเพชรเขาบอกติดต่อไม่ได้ตั้งแต่สิบสี่กันยายนนะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนพ่อกับแม่ของนางปรานีมาจากกำแพงเพชร
มาตามหาลูกสาวที่บ้านสามีที่จังหวัดตาก
เพราะว่าติดต่อไม่ได้มาหลายวันแล้วตั้งแต่สิบสี่กันยายน
จากนั้นวันที่หนึ่งตุลาคมพ่อกับแม่ของนางปรานี
ก็กลับมาหาลูกสาวอีกครั้ง ก็ไม่เจอเหมือนเดิม
กระทั่งวันที่ห้าตุลาคม หลานสาวนางปรานีบอกว่า
เนี่ยป้ามาเข้าฝันบอกว่าถูกนายอนุชาสามีฆ่า
แล้วก็ฝังศพไว้ที่สวนลำไยที่บ้านพักนี่แหละที่จังหวัดตาก
วันที่แปดตุลาคมพ่อกับแม่แล้วก็ญาติของนางปรานี
ก็เลยมาอีกครั้งหนึ่งมาขอไล่ขุดดูพื้นที่หน่อย
นายอนุชาสามีเนี่ยไม่เจอนะเพราะว่าไปตั้งนานแล้ว
ก็ไปขุดดูตามที่หลานสาวฝันแล้วก็ไปเจอหลุมแรกอะครับ
มีกลิ่นเหม็นเหมือนกลิ่นศพแต่ไม่เจอศพนะ
เจอแต่เส้นผมแล้วก็ฟันนะฮะก็ให้ตำรวจมาตรวจสอบ
วันที่เก้าตุลาคมตำรวจมาตรวจสอบดูพื้นที่อีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วไปขุดเจอศพศพหนึ่งนะครับที่ถูกฝังอยู่ตรงจุดที่สอง
ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านอีกฝั่งถนนใกล้กับกอไผ่ห่างจากจุดเดิมสามร้อยเมตร
แล้วก็แจ้งญาติของนางปรานีให้มาดูซึ่งเขาก็ยืนยันว่านี่แหละคือนางปรานี
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตากนะครับ
บอกว่าจากการสอบปากคำนายอนุชา นายอนุชาบอกว่ามีปัญหาทะเลาะกับนางปรานี
แล้วก็ใช้ท่อนไม้กระหน่ำตีกระทั่งตื่นเช้ามาพบว่านางปรานีเสียชีวิตแล้ว
ด้วยความตกใจก็เลยเอาศพไปฝังแล้วหนีไปที่จังหวัดยาลาก่อนจะถูกจับได้นะครับ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจตรวจสอบแล้วยืนยันนะครับ
ว่าเรื่องนี้ไม่มีใครรับรู้ด้วยนะครับผลการตรวจสอบยืนยันได้ว่า
พ่อกับแม่ของนายอนุชาผู้ต้องหาไม่มีส่วนรู้เห็นรับรู้เรื่องการเสียชีวิตของนางปรานี
สาเหตุหลักๆเนี่ย ก็เนื่องจากการดื่มสุราเข้าไปนะครับ
แล้วก็เห็นว่าดื่มกันตั้งแต่กลางวันมาแล้วนะครับแล้วก็ ทะเลาะกันนะครับไม่หยุดเลยนะครับ
กลับมายังเพิงที่พักเนี่ย ทางนางปราณีก็ยังไปด่าเขาอีกนะครับ
จึงเกิดอาการนะครับบันดาลโทสะก็เลยใช้ ไม้ของกลางที่อยู่ในเวรเพลิงที่พักเนี่ย
คงจะตีบริเวณที่ศีรษะเนี่ยเขาบอกจำนวนหลายครั้งซึ่งเขาเองเขาก็จำไม่ได้
จริงแล้วคือการก่อเหตุนี้คือเพียงแค่คนเดียว คนเดียวครับ
ไม่มีครับเราสอบสวนแล้วครับ

เป็นเรื่องเขาคงจะแบบสรุปง่ายๆว่าอาจจะเป็นเรื่องในครอบครัวนะครับ
ทีนี้ค่ะทางด้านของหลานนางปรานีนะคะ
นายดวงจันทร์ปิงคอร์ดก็บอกว่าวันนี้ไปดูการทำแผน
แต่ก็ไม่สามารถเข้าไปดูใกล้ได้
เพราะตำรวจไม่อนุญาตให้เข้าไปใกล้นะคะ
แต่ก็โล่งใจที่นายอนุชาจะได้รับผลกรรมที่ก่อไว้
แม้นางปรานีจะไม่ฟื้นกลับคืนมาก็ตาม
รับโทษหนัก ความรู้สึกนี่ว่ามันโล่งแล้วครับ เนาะ ที่มันยอม
รับสารภาพ นะครับนี่นะเขาเรียกว่ากรรมตามทัน นะครับให้มันรับโทษหนัก มันก็รู้สึก เย็นๆหน่อย มันคือว่าเสียวสันหลังอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่แล้วเพราะเขาสวดไปแล้วอะ
สวดไอ้เขาถอนไปแล้ว ก็ไม่เท่าไหร่
มันก็ ธรรมดามันก็ต้อง เย็นเย็นมั่งแหละ
นี่เพื่อนบ้านที่มาทำแผนแล้วก็อยู่ใกล้กับจุดที่พบศพไง
เขาก็เลยบอกว่ากลัวเหมือนกันไม่กล้าเดินผ่านเลยเสียวสลัง
แล้วก็ยังมีกลิ่นของศพยังโชยอยู่เลยในพื้นที่นะคะ
สำหรับนายอนุชานะคะตอนนี้ถูกคุมขังไว้ที่สภ.วังเจ้านะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดตากต่อไปค่ะ